ไปดูอุบัติเหตุที่เพชรบูรณ์นะครับรถบรรทุกหกล้อบรรทุกบ้าน
น็อกดาวน์มาจะไปส่งให้กับลูกค้าวิ่งมาด้วยความเร็วครับ
หลักไปชนกับขอบทางแบบนี้เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตสอง
แล้วก็บาดเจ็บสองดูสภาพรถสิฮะ เละไปหมดคว่ำเลยนะคะ
ท้องล้อชี้ฟ้าแบบนี้เป็นอีซูซูสีฟ้าทะเบียน แปดสอง สี่เก้าสองหก ร้อยเอ็ด นะครับ
ตกอยู่ข้างทางถนนหล่มศักดิ์ชุมแพรอยู่ที่เพชรชบูรณ์ครับ
ห่างไปราวสิบห้าเมตรไปพบบ้านไม้น็อกดาวน์ก็พังยับเหลือแต่ซาก
กองอยู่ที่ไหลทางนะฮะทางที่เกิดเหตุเป็นทางลงเขาเลย
สะพานห้วยตองไปทางอำเภอชุมแพรราวหนึ่งกิโล
แล้วก็ในจุดเกิดเหตุมีผู้เสียชีวิตสองรายด้วยกัน
คือคนขับรถชื่อว่านายเปลืองวินทชัยอายุสี่สิบแปดปีเป็นชาวร้อยเอ็ด
แล้วก็นายธีรพัฒน์มีกำปังอายุสามสิบสองปีเป็นชาวร้อยเอ็ด

ส่วนคนเจ็บอีกสองรายชื่อว่านายอดิเทพอายุสิบเก้าปีเป็นชาวกำแพงเพชร
แล้วก็นายนิวัฒน์อายุยี่สิบหกปีคนนี้นั่งมากับรถนะฮะเป็นชาวร้อยเอ็ด
อันนี้ก็บาดเจ็บทั้งคู่แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลไป
สอบสวนคนเจ็บชื่อว่าอดิเทพเขาบอกว่าตนเองเป็นพนักงานของร้านขายบ้านน็อกดาวน์อยู่ที่ร้อยเอ็ด
กำลังจะเอาบ้านนี้ไปส่งให้กับลูกค้าที่เพชรชบูรณ์
เวลาประมาณสามทุ่มเดินทางออกมาพร้อมกับเพื่อนสามคน
มีในเปลืองผู้ตายเป็นคนขับธีรพัฒน์นั่งมาข้างหน้าคู่กับนายเปลือง
ตัวเองกับอีกคนนึงที่บาดเจ็บนั่งมาข้างหลัง
ระหว่างทางเนี่ยรถไปถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยวิ่งมาด้วยความเร็วเสียหลักครับ
ไปเฉียวกับป้ายป้ายเตือนระวังหินร่วงทับทางนี่แหละครับนะฮะ
ที่มันอยู่ข้างทางเนี่ยนะฮะก็ทำให้ป้ายเนี่ยกระเด็นหลุดไป
หลังจากนั้นรถก็เสียหลักหมุนเลยพุ่งไปชนไหล่เขา
แล้วก็พลิกคว่ำหงายท้องล้อชี้ฟ้าทำให้คนขับและคนที่นั่งมาข้างหน้า
เสียชีวิตทันทีส่วนตัวเองกับเพื่อนก็บาดเจ็บ

ไม่รู้ครับ ไม่รู้รู้สึกตัวตอนนั้นตอนนั้นตัวเองรถอยู่ที่ไหนครับ รู้สึกก็นอนโดนไม้ทับ อ๋อไม้บ้านที่ที่ที่บรรทุกมาทับเลย อ๋อเราโดนทับทั้งสองคนไหม ทับใครบ้าง แล้วเพื่อนล่ะเพื่อนที่มาด้วยกันเนี่ย ไม่โดนทับใช่ไหมอ๋อ ใช่ ไม่ครับ ทับผมคนเดียว ไม่ครับ เขาค่อยลุกเดินออก
หน้าถนน แล้วก็เรียกคนที่ขี่รถผ่านช่วยด้วยช่วยด้วย ให้เขาโทรรถหารถโรงพยาบาล เบื้องต้นตำรวจก็ลงบันทึกประจำวันไว้
เป็นหลักฐานก่อนนะครับแล้วก็จะตรวจสอบดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

สำหรับสะพานห้วยตองแห่งนี้เป็นสะพานที่มีต่อหม้อสูงห้าสิบเมตรครับ
แล้วเป็นสะพานต่อหม้อที่สูงที่สุดในประเทศไทยด้วยนี่ฮะมันเป็นทางที่โค้งๆหน่อย
ก่อนหน้านี้ก็เคยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมาแล้วมีรถบัตรตกสะพาน
เหตุการณ์ครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิตเกือบทั้งคันรถก็ประมาณกว่าสามสิบศพด้วยกัน
ใครจะผ่านไปแถวสะพานห้วยตองก็ระวังกันด้วยนะครับ